ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าร้านกิมจิอาวนะครับร้านอาหารเกาหลีสุดฮิตย่านอารีครับผม
ที่สำคัญนะฮะวันนี้ผมจะได้ทานเมนูเส้นของเกาหลีที่มีชื่อว่าจับแชร์เป็นครั้งแรกด้วยครับ
หน้าตาของเมนูนี้จะเป็นอย่างไรรสชาติจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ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
ซึ่งตามตำนานระบุไว้ว่าเมนูฉับเชค้นพบเป็นครั้งแรกในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด
โดยยุคแรกเริ่มนะคะมีส่วนประกอบแค่แตงกวาหัวชะเท้าผักกาดหอม
และจะปรุงเป็นเครื่องเสวยให้กับราชวงศ์และเจ้าหน้าที่ระดับสูงเท่านั้นค่ะ
จนกระทั่งปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ฉับเชนะคะเริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลาย
และกลายเป็นเมนูยอดนิยมของคนทั่วไป
ภายหลังก็เริ่มมีการเพิ่มส่วนผสมต่างๆเข้าไป
เช่นเนื้อสัตว์ผักชนิดอื่นเช่นกะลำปีแครอทเห็ดหูหนู

เห็นเมนูง่ายแบบนี้เนี่ยแต่ก็ได้รับความนิยมมายาวนาน
ถึงขนาดยกให้เป็นหนึ่งในอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของเกาหลีเลยทีเดียวค่ะ
แล้วทำไมทางร้านถึงคิดว่าอยากจะเอาเมนูจับแชร์มาให้คนไทยได้สัมผัสกัน
คือจริงแล้วเนี่ยก็ทางร้านเราก็เป็นร้านอาหารที่มีเมนูเกาหลีหลากหลาย นะครับครับ
เมนูเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะติดตาเลยว่าจะเป็นสีส้มๆ
เกาหลีแท้ๆเลยแม่บ้านเกาหลีนี่ทำเป็นทุกบ้าน
อ๋อเหรอคือเหมือนอาหารง่ายให้เรากินกันตามบ้านทั่ว

สี่ปีจุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านอาหารเกาหลีมันเกิดขึ้นได้ไง
จริงเริ่มต้นต้องบอกว่าหุ้นส่วนทุกคนเนี่ยเป็นเป็นเรียนวิศวะจุฬา

แล้วก็ไปเรียนต่อกันที่อเมริกาสามคน
ตอนอยู่นู่นตามภาษาคนไทยครับก็อยู่นู่นก็จะทำทำร้านอาหารไทยบ้าง
ไปรับจ๊อปส่งของมั่งแล้วก็มีทำอยู่ในร้านอาหารเกาหลี

ได้เสริมทำไปกินไปเกิด passion ว่ากลับมาเมืองไทย
อยากจะมีร้านเล็กที่แบบอยากจะทำร้านอาหารเกาหลีในไทย
ก่อนกลับไทยก็เลยบินไปเรียนที่เกาหลี
โอ้โหคือไปเรียนให้ถึงที่เลย
ครับ คือตั้งธงมาแล้วว่ากลับไทยเนี่ยจะต้องมาเปิดร้านอาหารเกาหลีแน่ๆ

เพื่อนอีกคนนึงไปเรียนอาหารเกาหลีเลย
ในการทำอาหารที่สุดแล้วในกลุ่มวิศวกรเนี่ย
แน่นอนวันนี้มาที่กิมจิอาวก็คงจะไม่ได้กินแต่เมนูเดียวเนอะ

ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนติดปากติดหูกันเลย
ก็คือไก่ทอดเกาหลีซุปเต้าหู้เกาหลี ซุปเต้าหู้เกาหลี
บับ ข้าวยำ บิมบิมบับ อ่าแล้วก็จับแชร์ของเรา

อดใจรอไม่ไหวแล้วไปชิมดีกว่าครับ

ใช่ ซึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของทางเกาหลี ใช่ครับ
เส้นจับแชร์เนี่ยมันก่อนที่จะเอามาผัดได้มันต้องไปเตรียมยังไงไหมครับ?
คือเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นที่เรา import มา จากเกาหลีนะครับครับ
เราก็คัดเลือกมาว่าอันไหนที่กินแล้วเราชอบกันเองมากที่สุด
คิดว่าพอเราชอบแล้วคนอื่นน่าจะชอบนะคะ

การทำแบบนี้ทำให้ได้ความหนึบความอะไรที่ค่อนข้างคงที่นะครับ
ถึงแม้จะใช้เวลาการทำที่นานกว่าต้มอย่างเดียว
แต่ว่าเวลาต้มอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเรื่องเวลาหรือเรื่องน้ำหรือเรื่องอะไรก็สามารถทำให้แบบเส้นมันไม่ได้ไม่ได้ตามที่เราต้องการ อ๋อ
ฉะนั้นก็ต้องหาวิธีที่มันเหมาะสมกับการทำของเรามากที่สุด

สำหรับวุ้นเส้นที่ทางร้านกิมจิอาวใช้นั้นนะคะคุณหมิงก็สั่งนำเข้าจากประเทศเกาหลี
โดยเส้นที่จะเอามาทำฉับเชนั้นนะคะต้องเป็นเส้นที่ทำมาจากมันเทศจะมีรสสัมผัสที่เหนียวนุ่มและหนึบกว่า
ส่วนผักและเครื่องเคียงต่างๆนั้นนะคะ คุณหมิงบอกว่าต้องหั่นเป็นเส้นๆ เมื่อเวลามาคลุกเคล้าหรือผัดรวมกันก็จะเข้ากันง่าย และเป็นเทคนิคที่สำคัญในการทำอาหารเกาหลีอีกด้วยค่ะ
หัวหอมใหญ่นะครับก็แต่ละอย่างมันก็จะมีมีกลิ่นมีรสชาติที่มันซึมออกมาของมันที่ที่มันออกมาเป็นจับแชร์
ชิมแล้วครับผม เป็นไงครับพี่น็อต เหนียวนุ่ม ไม่เหมือนกับวุ้นเส้นบ้านเราเนอะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนคือวุ้นเส้นของเกาหลีเนี่ยจะทำจากมันเทศนะครับ
หรือว่าบางทีเราจะเห็นมันหวานความนุ่มความหนึบของเส้นเนี่ยจะมากกว่าวุ้นเส้นบ้านเรา
ใช่วุ้นเส้นมันจะมันจะเคี้ยวง่ายกว่า อันนี้มันมีอะไรที่แบบ ให้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวตลอดเวลา อ่าเคี้ยวง่ายกับขาด
ก็เป็นอร่อยไปอีกแบบหนึ่งสำหรับเมนูจับแพร่ของเกาหลีเนอะ
ซึ่งผัดผัดผัดก็โอเคก็หอมกลิ่นงาหอมกลิ่นผักหอมกลิ่นหมูอะไรกันไป
ใช่รสชาติโดยรวมก็จะหอมหอมกินแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เคี้ยวกับทั้งเส้นทั้งเนื้อหมูด้วย
ด้วยรสชาติของจับแชร์ที่ร้านเนี่ยนะครับก็จะมีกลิ่นแล้วก็ความความหอมหวานเฉพาะตัว
แล้วก็จะมีซอสสูตรพิเศษของร้าน นะครับซึ่งซึ่งทางร้านเนี่ยไม่ใช้ผงชูรสเลย
ครับผมเราก็ได้รสชาติที่ลูกค้าค่อนข้างติดปาก
เพราะฉะนั้นก็หาสัญหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดออกมาอร่อยด้วยตัวมันเอง
แล้วก็ซอสสูตรพิเศษของทางร้านก็จะได้จับแชร์ที่มีรสชาติที่อร่อยแบบนี้นะครับผม
เพราะอาหารเกาหลีไม่ได้มีดีแค่เมนูเส้น
คุณหมิงก็เลยขอจัดหนักจัดเต็มเต็มชนิดที่ว่า
แน่นจนไม่เหลือพื้นที่ว่างบนโต๊ะเลยล่ะค่ะ
แต่ก็นะทุกเมนูเนี่ยน่ากินน่ากินแต่มีเมนูอะไรบ้าง
ให้คุณหมิงเขาแนะนำแฟนๆรายการกันดีกว่าค่ะ
จากเมนูจับแชร์มีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้

เมนูขึ้นชื่อของร้านเลยก็จะเป็นไก่ทอดเกาหลี

ความกรอบความใหญ่ของไก่เนี่ยก็เชิญมาดูได้ที่ร้านละกันนะครับ นี่นี่นี่นี่
ถ้าเสียงดีเนี่ยจะได้ยินเสียงที่พี่น็อตกัด

แป้งที่เราคิดค้นเรียกว่าคิดค้นดีกว่า
เพราะว่าหุ้นส่วนเนี่ยก็เป็นแบบแต่ละคนก็เป็นวิศวกร
เวลาเราทำอะไรเราต้องแบบคิดค้นสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่

ที่เหลือเอาพื้นฐานมาปรับใช้กับตัวเอง
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงความกรอบจะเป็นยังไงนี่ปรับด้วยตัวเอง
ผมคิดว่าร้านขายไก่ทอดไม่กี่ร้าน

เพื่อให้ได้มาตรฐานด้วยที่สำคัญไม่ว่าจะทำกี่ครั้งก็มาตรฐานเดิม
หมูบูโกกิ นะครับ ก็ หมูหมู ก็คือหมูนี่แหละผัดซอสบูโกกิซอสบูโกกิก็จะเป็นซอสของเกาหลี ครับ ครับ ผม อ่าอัน นี้เป็นบิ บิมบับอ่าข้าวยำข้าวยำก็จะมีความแตกต่างของข้าวยำแต่ละร้านเนี่ยต่างกันที่ซอส หมู บูโกกิ นะครับมันคืออะไรอะเท่านั้นเลยอ่าหมูบู โกกิ อ่า อันนี้ บิบิมบับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ก็พิเศษ อ่าใช่ครับซอสก็เป็นซอสที่ปรุงรสขึ้นมาเอง อ่าอันนี้อะไร
เนี่ย อันนี้เป็นของทานเล่นนะครับเป็นเกี้ยวทอด
ดเกี๊ยวทอดกิมจิชีส อ่าอ่ากิมจิชีสอยู่ข้างใน กิมจิชีสอยู่ข้างใน อันนี้อันนี้ก็เป็นซอสที่ทางร้านคิด อ๋อนี่เป็นกิม อ๋ออ๋อในนี้อยู่นี่ อะไรเนี่ย
ค้นขึ้นมาก็ base มาจากมายองเนสแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆนะสุด
สีสันดูเผ็ดแต่รสชาติไม่ได้เผ็ดขนาดนี้ ใช่
ครับตอนนี้เราก็เปิดมาเป็นปีที่สี่แล้วนะครับ เป็นไง
ผลตอบรับของคนย่านสะพานควายตรงนี้เขา ให้ความนิยมมากไหมครับ จริง จริงๆลูกค้าเราเราเคยถามกันว่ามาจากไหนลูกค้ามา
แล้วเขารู้จักร้านเราได้ยังไงมาไกลไกล อ่าน่าจะเป็นจากโซเชียลมีเดียครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นความเป็นเกาหลี นะครับเกาหลีมันก็จะมีคนที่คลั่งไคล้เกาหลีที่อยาก ครับ
เป็นอะไรที่เกาหลีก็อยากจะไปลองอยากจะไปลอง
ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นทำให้แบบลูกค้าเราค่อนข้างจะกว้างกว่า
เราเราวางไว้แล้วว่าซอสเราทำยังไงการทอดเราทำยังไง เพราะฉะนั้นใครๆก็ทำได้ครับ

ถ้าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจง่ายนิดเดียวไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ

นอกนั้นนี่ก็เปิดทุกวันโดยปกติวันจันทร์ไม่ต้องมาปิดนะจ๊ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเล่าเส้นเป็นเรื่องเทปนี้อย่างที่บอกไปละค่ะว่าได้รวบรวมกองทัพเมนูเส้นทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟให้แฟนๆไทยรัฐทีวีได้ฟินถึงหน้าจอ
การมาครั้งนี้เราก็จัดหนักจัดเต็มกันสักหน่อย

ส่วนใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมแวะไปตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องที่นั่นดูนะคะ
ส่วนอาทิตย์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องขอพาแฟนไปเที่ยวชมความงามของทะเลบัวแดง
ที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี
พร้อมอิ่มท้องไปกับหลากหลายเมนูเส้นไม่ว่าจะเป็นก๋วยจับยวน
ผสมผสานของเมนูท้องถิ่นกับวัตถุดิบในพื้นที่อย่างรากบัว

จากความชอบในการตระเวนทานเมนูเส้นสู่การลองผิดลองถูก

และเอาใจใส่เฮลตี้กับเมนูผัดไทยเส้นข้าวกล้อง
เคลียร์คิวให้พร้อมแล้วกลับมาพบกันกับรายการมหาอำนาจแห่งเส้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย

ส่วนวันนี้พูดได้คำเดียวว่า อิ่มเวอร์ บ๊ายบาย